คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งโอ้โหเป็นอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับ
เขาบอกว่าแยกนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
และครั้งนี้เป็นเหตุที่ทำให้มีคนเจ็บนับสิบราย
มีคนถูกเทกระจาดจากรถกระบะด้วย
เมื่อรถกระบะกับเก๋งชนกันกลางแยก
นะครับ โอ้โหคุณผู้ชมฮะมาเร็วกันทั้งสองฝั่งฮะ
ไม่มีใครดูว่าไหนเป็นทางเอกทางโทเลย
ไม่มีใครดูว่านี่คือแยกเลย
คือเหมือนกับคุณคุณดูสิไหนอะเสาไฟอะ
ไฟจราจรไฟแดงไม่เห็นมีเลยอะ
แล้วเห็นไหมครับว่าคนกระเด็นจากรถกระบะ
คุณผู้ชมดูสิเนี่ยตีรังกาถูกเทออกมาจากรถกระบะฮะ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บหนักเนี่ยสิบรายนะครับกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนฮะ
กลางสี่แยกตลาดนัดตาชมตำบลควนเมาอำเภอรัศดาจังหวัดตรังนะครับ
รถชนกันเสียงดังสนั่นแยกเลยนะฮะแล้วก็เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบฮะเพราะว่ารถเก๋งสีขาวทะเบียนกไก่
สบศสองสามสามสาม ภูเก็ตซึ่งมีนายอนุพงศ์ลิสกุลเป็นคนขับมากับผู้โดยสารอีกสามคนนะครับ
ขับมาจากสี่แยกขวนเมาและเป็นจังหวะที่รถกระบะสีบรอนทะเบียนขอไข่งองู
โดยมีญาตินั่งมาในรถกระบะคุณรวมเก้าคนทั้งสองคันมาถึงกลางสี่แยก
อย่างที่เห็นต่างฝ่ายต่างขับมาด้วยความเร็ว
ชนกันอย่างแรงกลางสี่แยกนะครับ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าสี่แยกนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะฮะ
โดยเฉพาะคนต่างพื้นที่ที่ไม่รู้ว่ามันมีทางแยก
ก็เลยขับรถด้วยความเร็วนะครับ
ก็เห็นว่ารถคันขาวนะคุณที่มาจากอีกฝั่งหนึ่ง
ที่เป็นรถเก๋งเป็นทะเบียนภูเก็ตใช่ไหม
คือไม่น่าจะรู้ว่าตรงนี้มันเป็นแยก
ก็เลยมาเร็วหรือว่าเป็นรถต่างถิ่นนี่แหละครับ
ชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาเคยร้องขอ
ให้มีการติดตั้งสัญญาณไฟจราจร
แต่ก็ไม่รับการแก้ไขสักทีนะครับ

พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบ
แล้วก็รับฟังปัญหาจากชาวบ้านแล้วนะครับ
เพื่อหาทางในการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับ
สิบสองชีวิตบาดเจ็บนะฮะแต่ยังโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครตายนะฮะ
ใช่คือต้องมีป้ายแหละบอกว่าข้างหน้าคือทางแยก
ต้องมีไฟไฟเขียวไฟแดงเพื่อบอกให้รู้นะคะ